ร้องลูกทุ่งชื่อดังพี่แมงปอชนทิชาค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่รู้ว่าหายหน้าหายตาจากวงการไปนานหรือเปล่า
ก็เลยมีกระแสข่าวเมาส์ข่าวรู้ว่าพี่มังปอเนี่ยนะตอนนี้ตกอับหนักมาก
งานนี้พี่แมงปอบอกว่าขอเคลียร์เลยค่ะเปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
จริงแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยไม่ได้หน่อยนะใครจะมาว่าตกอับยังไงก็แล้วแต่เถอะ
แต่อยากจะมาบอกแล้วก็อธิบายให้ฟังว่าตอนนี้เนี่ยการใช้ชีวิตบ้านของเธอเนี่ยก็มีความสุขดี
ไม่ได้ใช้ชีวิตหรูหราอย่างเมื่อก่อนแต่ก็เชื่อว่าหลายคนที่ทำงานในวงการก็อยากใช้ชีวิตแบบพี่แมงปอนี่แหละ
ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักเลี้ยงไก่ตามที่ได้เห็นกันเธอบอกว่าชีวิตของแมงปอชนทิชาเนี่ยผ่านมาหมดแล้วนะ
ไม่ว่าจะเป็นมีบ้านราคาหลายล้านมีรถหลายคันตอนนี้ไม่ต้องการอะไรแล้ว
ที่สำคัญยังบอกด้วยนะคะว่าความสุขของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเดี๋ยวไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ปอใช้ชีวิตที่แบบหลายๆคน หลายๆคนอาจจะอยากเป็นแบบปอก็ได้ไม่ได้ถึงขั้นว่าหรูหราอะไรแบบเมื่อก่อนแต่ตอนนี้เหมือนเราก็ปรับตัวแล้วเพราะเราเจอโควิดมาแล้วนี่มันเป็นช่วงที่แบบแย่ทั้งสุขภาพแล้วก็แย่ทั้งเอ่อเขาเรียกอะไรรายได้ของเราอะไรเงี้ยชีวิตแบบนี้มันมีความสุขดีนะเราเราเราผ่านมาแล้วอะบ้านหลังราคาหลายล้านหรือ
รถหลาย ๆ คัน ใช่เราผ่านมาหมดแล้ว ไม่ได้ถึงขั้นว่าโพสต์ว่าเขาอะไรอย่างงี้เนาะแต่แค่โพสต์อธิบายให้เข้าใจว่าเออแบบแบบนี้เราก็คือมีความสุขของเราแล้ว เพราะว่าความสุขของแต่ละคนมันมันไม่เหมือนกัน แบบนี้เขาก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะคุณผู้ชมยืนยันว่าไม่ได้ตกอับนะคะ ส่วนแฟนเพลงค่ะที่คิดถึงเร็วๆนี้ได้ชมผลงานเพลงใหม่แน่นอนเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยดนตรีทำเสร็จแล้วเหลือแค่เข้าห้องอัด ค่ะอืมค่ะ